พิธีน้อง เป็นยังไงบ้างคะก่อนหน้านี้ หายสบายแล้ว ก่อนหน้านี้ เอ่อครับผมวันนี้ก็เรามา รดน้ำศพน้องนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะต่างหากหน้าลิ
ผม

มีเอก็ก็เพิ่งไปไปไปเยี่ยมน้องมาที่ห้อง ไอ ซี ยู พี่น็อตได้ร่วมงานกับน้องมาเจ็ด เป็นไงบ้างคะเจ็ดปีครับ ความผูกพัน เอ่อ
ก็หลังจากที่ อ่า อ่า ก็
จักรจันทร์จักรจันทร์ครับผมจักรจันทร์ไปผม เขาก็ถามผู้กอง
ว่าอยากได้หมวดคนใหม่เป็นเป็นใครผมก็บอกว่าน้อง
เนี่ย น้องแบบว่า ดูท่าทางเล่นละครเก่งนะครับ
ก็ถามผมเนี่ยผมบอกเออน้องคนนี้ก็ท่าทางจะเล่นเก่งนะ
สุดท้ายก็ได้น้องน้ำตาลมา แล้วก็ มาร่วมงานกับผมเจ็ดปี
มาแรกๆก็ยัง น้ำตาลบางมุมก็สวย
อยู่กับพวกพี่ ซึ่งพวกพี่แต่ละคนก็ ค่อนข้าง เคี่ยวลากดินนะก็
คือน้องก็ปรับตัวได้ดีนะครับแล้วก็แล้วก็เล่นเป็นบทรันได้ได้อย่างน่ารักแล้วก็
แฟนที่ติดตามผู้กองเจ้าเสน่ห์มาก็
โดยส่วนตัวแล้วก็น้องน้ำตาลก็อยู่ในกองถ่ายก็จะ เงียบๆนะเงียบ
คือคอยฟังพี่เล่นมุกกันอย่างเดียวครับ
แล้วก็เงี่ยหูฟังแล้วก็ ยิ้มแล้วก็หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยฮะ

บางทีบางทีผมขำตรงที่ว่าเขาปล่อยมุกมาแล้วพวกเราไม่ขำมา
ใช่ไหมครับคือคือก็ตั้งใจเล่นมุกกับพวกเราแต่ว่า
มันก็ขำอะแต่ว่าเราแกล้งน้องน้ำตาลคือเราจะไม่ขำ ครับ
พี่มอสทราบข่าวตอนน้องเสียชีวิตตอนกี่โมงนะคะ เอ่อ จริงๆ
ผมก็อยู่กับ ลูกที่บ้าน แล้วก็แฟนผมเนี่ยส่ง ข้อความมาให้
เขาส่งมาว่า น้องน้ำตาลเสียชีวิตแล้วก็
เพราะว่าแฟนผมมาต้องดูครับ
ก็เพิ่งไปเยี่ยมเมื่อวานนี้เอง
ผมก็ เช็คคิววันนี้นะครับ
เคลียร์คิวแล้วก็รีบมา ตอนสี่โมงที่วัด
ครอบครัว ครับก็ได้ไป
ไปพูดคุยกับคุณแม่ครับว่า น้องน้ำตาล ผมผมเชื่อว่าน้องน้ำตาล
คือยังยังเด็กยังวัยรุ่นอยู่ครับ
น้องน่าจะทนอะไรได้หลายอย่างนะครับ

แต่ว่าอันนี้ก็คงเป็นเป็นเรื่องที่พวกเราก็คาดเดากันไป
แล้วก็หวัง ว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้ใน
คุณมอสคะ ร่วมงานเจ็ดปี น้องน้ำตาลมีปัญหาสุขภาพหรือว่ามีเรื่องสุขภาพไหมคะ ร่วมกันงานกันมาค่ะ เราก็มารู้ข่าวทีก็ ไม่มีนะ ไม่มี ไม่มี

ก็จะจะแอบกระซิบคนที่เขาแบบไว้ใจอย่างอย่างพี่ๆในกองถ่ายที่เป็นผู้หญิง
ก็จะ ตันแบบเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ย
คือน้ำตาลเวียนหัวนั่นคือน้ำตาลหนักแล้ว
ส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนอย่างนี้เขาจะไม่เขาจะเก็บใช่เขาจะไม่พูด
ไม่อยากทำให้เดือดร้อนนะครับ

เขาจะเป็นคนอย่างนี้ครับก็ เอ่อพวกเรา

จริงอย่าอย่าแบบอย่าลดราคาให้พวกพี่นะ

ไข้จะเป็นอะไรแล้วแต่ น้ำตาสมมุติว่าเราถ่ายวันจันทร์ใช่ไหมครับถ่ายเลิกตีหนึ่งตีสองอย่างนี้พอวันอังคารพัก
เรื่องเราต้องมีการออกกำลังกายกันก่อน แต่แต่น้ำตาลนี่จะจะเป็นคนที่ ผมว่าน่านำ ออกกำลังกาย
อยู่ไงครับคือต้องต้องนัดกองเจ็ดโมงแล้วตื่นประมาณตีสี่กว่าแล้วก็ผ่านไป
ไม่ได้เอ่ยเลยครับคือ ผมกลัว ครับ

จริงผมพูดไปตั้งแต่วันวันที่น้อง ยังยังมีชีวิตอยู่นะว่า

คุณมอสคะร่วมงานมาเจ็ดปีอะค่ะ
หลังจากน้องน้ำตาล จากไปแล้วยังมีความหวังไหมคะ
ว่าโรคที่น้องเสียชีวิตเนี่ยจะมีคำตอบว่าเป็นโรคอะไร อืม

คือผมก็แอบสงสัยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ถามว่าอยากรู้ไหมก็อยากรู้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่า วันนี้มันมันก็เป็น
เชื่อไหมว่าว่าต่อต่อไปรู้ว่าแม่เขาบริจาคอวัยวะ บางส่วน

ครับผมร่างกายให้กับกับ อาจารย์ให้เป็นอาจารย์ใหญ่นะครับ
ว่า โลกนี้มัน ตั้งแต่แรกผมก็ผม
ก็ถาม ถามทีมงานแล้วถามคุณแม่แล้วว่าน้องเป็นอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้แต่ว่าก็ไม่มีคำตอบ ครับ